โรงพยาบาลจังหวัดบึงกาลมีผู้ป่วย
ซึ่งนอนรักษาอาการปอดติดเชื้อมาแล้วสองวัน

ในคืนที่สามนะคะเขาก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์

เขาก็เลยจะต้องหนีออกจากโรงพยาบาลนะคะ
นางรัชนกจู่มาภรรยาของผู้ก่อเหตุ

หลังจากที่ในแก่นพรมเถื่อนซึ่งเป็นสามีเนี่ยนะคะ
เข้ารับการรักษาอาการปอดติดเชื้อ
ที่โรงพยาบาลบึงการมาสามวันแล้ว
อาการหลอนบอกถูกผีมาหลอก
ก่อนขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน

ซึ่งระหว่างที่นอนรักษาตัวบนตลอด

และบอกว่าฝันเห็นผีมาหลอกหลอน

พาสามีกลับไปพักที่บ้าน
แต่ขณะยืนรอคิวจ่ายยา
สามีมาคว้าแขนของเธอบอกรีบหนีเร็ว
กำลังตามมาเอาชีวิตบอกแบบนี้
ตอนนั้นคิดว่าสามีพูดเล่นก็เลยไม่ทำตาม
แต่พอจ่ายเงินเสร็จแล้วค่ะหันกลับมา
เอ้าสามีหายไปแล้วนะครับ
ปรากฏว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดเสียบกุญแจคาไว้เนี่ย

สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากอาการจิตหลอน

ขณะนี้อยู่ระหว่างช่วยตามหาตัวกลับมารักษา
ส่วนเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมย
เขาบอกไม่ติดใจเอาความแต่อย่างใดนะคะ